ท่านผู้ชมครับ ที่ทางกติกเขา ส่งข้อคงข้อความหรือว่าโทรไปหาวันเกิดเหตุอะ
ค่ะแล้วไปเจอกันที่อู่จอดเรือ
นี่คลิปวีดีโอนี้คุณโบทีเคโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
ใช่ค่ะ สามมีนาคมเจ็ดวันพอดีหลังจากเกิดเหตุ
ค่ะหลายคนก็แบบพยายามสอบถามพูดคุยกับคุณโบทีเค
คุณโบทีเคบอกว่าอาทิตย์หนึ่งปล่อยให้คนอื่นพูดไปก่อน
ค่ะ อืม เดี๋ยวขอมาพบตำรวจทีเดียว แต่ก่อนออกจากบ้านโพสต์คลิปนี้
และเขียนแคปชั่นว่า กำลังเดินทางไปสภ.เมืองนนท์แล้วนะคะ
ขอให้โบเดินทางโดยสวัสดีภาพ แล้วเจอกัน
โพสต์ไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ นี่ฮะ อ่าเรามีคลิปนี่ใช่ไหม
เพราะว่าคลิปไม่ได้ยาวมากนักโพสต์อยู่บนรถ
นี่นี่นี่นี่สพเมืองนนท์แล้วนะคะ ขอให้โบเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วเจอกันค่ะ นี่ฮะ
จากนั้นก็ไปสพเมืองนนท์ ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่หลายชั่วโมงแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ใช่ค่ะ
ซึ่งการให้สัมภาษณ์เธอก็ยอมรับว่าเธอก็กังวลเรื่องความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน